และอาจมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ทางตอนบนของภาค
ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่

ยอดดอยยังคงหนาวจัด สี่ถึงสิบสี่ องศาค่ะ
ภาคอีสานอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า
ยอดภูหนาวค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่หกองศา
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกดึกถึงเช้าอากาศเย็น
กับมีหมอกบางในตอนเช้ากลางวันแดดค่อนข้างดีค่ะ
อากาศร้อน สามสิบห้า องศาคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร
ภาคใต้มีฝนเล็กน้อยทั้งสองฝั่งประมาณร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้ากลางวันแดดจัดค่ะ